จากเหตุเมื่อวันเสาร์คุณผู้ชมที่เป็นเรือท่องเที่ยว
กำลังแล่นออกไปแล้วปรากฏว่าจังหวะนั้นลมมันแรงขึ้นเรื่อย
ก่อตัวเป็นพายุงวงช้างหรือว่านาคเล่นน้ำนั่นแหละ

คนรอดมาได้สองคนศูนย์หาย
เมื่อวานนี้ร่างลอยขึ้นมาแล้วครับ
แต่ว่าถ้าใครยังไม่เห็นว่าวินาทีตอนเกิดนาคเล่นน้ำเป็นยังไง

นี่ภาพจากเมื่อวันเสาร์ครับตอนห้าโมงครึ่ง
คุณผู้ชมตรงนี้คือปากอ่าวบางตะบูน
อำเภอบ้านแหลมที่เพชรบุรีตอนแรกเนี่ยฟ้าสว่างนะ
แล้วสักพักหนึ่งมันก็ลมแรงกระโชกแรงก่อตัวเป็นพายุงวงช้างหรือว่านั่งเล่นน้ำนี่แหละ

หกคนเนี่ยรอดมาได้ว่ายน้ำขึ้นฝั่งรอดมาได้
นักท่องเที่ยวชายสองคนสูญหายไปในน้ำจนเมื่อวานนี้ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ปากอ่าวบางตะบูน โดยปฏิบัติการค้นหาเริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะเมื่อวานนี้เก้าโมงเช้า

ขณะเดียวกันครับญาติผู้สูญหายนิมนต์พระสงฆ์
มาทำพิธีแล้วก็จุดทูปขอขมาแม่คงคาคุณผู้ชม ฮะ ค่ะ
คือณตอนนั้นก็พยายามพึ่งพาทุกทางแล้ว

ปรากฏว่าร่างไร้ลมหายใจของนายชนินชมปิ่นทองอายุ ยี่สิบห้า ปี
หนึ่งในนักท่องเที่ยวที่สูญหายก็ลอยขึ้นจากน้ำครับ ค่ะ
ห่างกับจุดที่เรือล่มเกือบห้าร้อยเมตรครับ
แม่ของคุณชะนินที่มาติดตามการค้นหาเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ร้องไห้โฮเลยครับเนี่ยเสื้อลายลายคนนี้โอ้
ไม่อยากเชื่อครับว่าลูกชายได้จากไปแล้วครับ
แม่ด้วยไงคุณผู้ชม วันที่แม่ทุกคนต้องมีความสุข แต่เธอเนี่ยเป็นคุณแม่ที่ต้องเสียใจที่สุดครับ ค่ะ เขากราบเท้าแม่แล้วก็
บอกว่าหนูรักแม่ที่สุดนะแม่แล้วก็หอมกันพี่ก็บอกว่า แม่ เองก็รักลูกที่สุด นะลูก ขอ ให้ลูก มีชีวิต ที่ดี ขอให้มี ความเจริญ รุ่งเรืองขออะไรพี่ก็อวยพรให้ลูกตามประสาเขาก็กราบและหอมแล้วหอมอีกหอมแล้วลูกตัวร้อนลูกจะไปทำไมหนู ตัวร้อนนะ ลูก หอม หอมใหม่อีกครั้งนึง ลูกก็ตัวร้อนลูกไม่ พบมัน อยู่ใต้น้ำตัวเองมันอยู่ใต้ น้ำมันติดอยู่ที่ท้ายเรือ ฝั่งตรงข้ามเออวะมันวะ นะปะนะแค่นี้ก่อนนะ จะไปทำไม บอกมาเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ ลูกก็ จะกลับมาแล้วเพชรบอกว่าพีทมัน บอกไว้ก่อน เออ

อีกหนึ่งนักท่องเที่ยวที่สูญหายไปชื่อว่านายกฤตนัท
คำปัญญาอายุยี่สิบเจ็ดปีเขามีคุณแม่ซึ่งเป็นแม่ชีนะ
มาพร้อมกับญาติญาติครับติดตามการค้นหานี่แหละ
แล้วก็นิมนต์พระมาหนึ่งรูปจุดทูปสามสิบหกดอกทำพิธี
ให้แม่คงคาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้
สุดท้ายก็พบร่างของคุณกฤตนัทเช่นเดียวกันครับ
แล้วป้าของนายกฤตินัทเนี่ย ก็เล่าให้ฟังว่า
หลานชายเนี่ยนะหลานกิตตินัทเนี่ยเป็นเด็กดีเป็นคนดี
เวลาไปไหนมาไหนจะบอกเสมอเลย
แล้วก่อนเกิดเหตุมีป้าอีกคนมาเข้าฝันว่า
เห็นสารเจ้าที่อยู่ตรงข้ามบ้านในกิตตินัทเนี่ย
แล้วมันมืดนะเหมือนจะไม่มีไฟอะ
เธอเชื่อว่าเป็นลางสังหรณ์เกี่ยวกับหลานกฤตินัทครับ
โดยการค้นหาก็ดำเนินไปทั้งวันนะคุณผู้ชม
จนถึงช่วงเย็นหกโมงครึ่ง
ร่างของคุณกฤตินัทก็ไปลอยขึ้นบริเวณหน้าวัดปากลาดปากลัดครับ
จากจุดที่เรือล่มย้อนขึ้นไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
คาดว่าโดนกระแสน้ำช่วงน้ำทะเลขึ้นเนี่ยนะ

ขึ้นมาบริเวณท่าน้ำวัดปากลัดครับ
ทำกลางความเสียใจของ ญาติญาติที่มาดูศพ
แล้วก็มีการส่งร่างไปผ่าชนะสูตร
อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ทีมข่าวไทยรัฐทีวีขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวทั้งสองชี